แต่คุณผู้ชมคะอยากให้คุณผู้ชมได้ดูเรื่องนี้
เชื่อว่าคุณผู้ชมน่าจะเห็นแชร์กันอยู่ในโลกโซเชียล
ค่อนข้างเยอะแล้วก็พูดถึงกันเยอะ
คือเรื่องนี้เปิดประเด็นโดยเพจดังนะคะ
แหม่มโพดำโพสต์เรื่องนี้เอาไว้
เมื่อวานนี้ตอนประมาณสักเก้าโมงเช้า
แล้วจนถึงณตอนนี้โพสต์เรื่องนี้เป็นสิบกว่าโพสต์
เป็นเรื่องของรายการช่องส่องผี
แหม่มโพดำตั้งข้อสังเกตหลายอย่างของรายการนี้
ซึ่งพิธีกรของรายการนี้จะต้องออกมาตอบนะคะ
เพราะว่าเป็นเรื่องที่สังคมคลางแคลงใจ
ไทยรัฐนิวส์โชว์ของเราก็เดี๋ยวจะแจกแจงเป็นข้อเลย
ว่าเพจแหม่มโพดำตั้งข้อสังเกตเกี่ยวกับรายการช่องส่องผีเอาไว้ยังไงบ้าง
เขามีพิธีกรอยู่สามคนนะคะอาจารย์เรนนี่คุณบ๊วยคุณเจมส์สารวุฒินะคะ
ประเด็นที่เพจแหม่มโพดำตั้งคำถามเอาไว้ถึงอาจารย์เรนนี่ที่เป็นพิธีกรหลักนะคะ
ก็คือเธอแอบอ้างว่าเคยประสบอุบัติเหตุ
คอหัก แขนหัก ขาหัก ตายไปแล้วแต่ฟื้นขึ้นมาได้

เธอก็เลยเห็นผี และสามารถติดต่อกับบูรพกษัตริย์ได้
หักเพราะเรนรู้แต่ว่าเรนฟื้นในห้องดับจิต
ซึ่งเป็นที่เหมือนปอเต็กตึงมัดผ้าศพแล้วว่า
โอเคผู้หญิงคนนี้เสียชีวิตแล้วนะ
แล้วคุณแม่ก็มาหาเรนเพราะว่าตอนนั้นที่เรนเสียชีวิตไป
ยังอายุไม่ถึงยี่สิบปียังอายุยังน้อยมาก
นี่ค่ะ นี่คือประเด็นแรกที่เพจแหม่มโพดำตั้ง
ข้อสังเกตและตั้งคำถามเอาไว้นะคะ
มีอีกนะคะ อาจารย์เรนนี่เนี่ยเหมือนกับว่า
อ้างตัวว่าเป็นเทวดา นำเสนอเนื้อหาของรายการเนี่ย
เป็นการบิดเบือนประวัติศาสตร์หรือเปล่า
สร้างความเชื่อพิษดารจนชาวบ้านนำของประหลาดไปบูชา
โอ้โหหลอกขายเครื่องลางปลุกเสกบูชาผีตั้งหลายอย่าง
เช่นอย่างเมดูซ่าอะไรแบบนี้แล้วก็ให้คนเช่าไปบูชาในราคาสูงด้วยนะคะ
แหม่มโพดำสงสัยเรื่องของการเปิดบัญชีรับบริจาค
คำถามคือทำไมถึงเปิดบัญชีเป็นชื่อของพิธีกรรายการ
เป็นชื่อของบ๊วยเชษฐวุฒิซึ่งเป็นหนึ่งในพิธีกรรายการน่ะนะคะ
ทุกครั้งที่ทำบุญจะให้ใส่ชื่อในใบอนุโมทนาเป็นชื่อของคุณบ๊วยเชษฐวุฒิ
อันนี้คือสิ่งที่ต้องการคำตอบแล้วก็อยากจะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ตรวจสอบให้หน่อยว่ารักษณะแบบนี้ค่ะเข้าข่ายหลอกลวงประชาชนหรือเปล่า
นี่นะคะใบอนุโมทนาบัตรเวลาบริจาคลองดูจะหน้าตาเป็นแบบนี้
แล้วก็ลงชื่อแบบนี้เชษฐวุฒินี่นะคะ หลังจากเพจแหม่มโพดำออกมาตั้งข้อสังเกต
มีเพจพันธมิตรของแหม่มโพดำอย่างแอนตี้สื่อรายการโทรทัศน์ที่บิดเบือนประวัติศาสตร์ชาติ
และคุณเท้าศรีสุวรรณพิรมก็ออกมาโพสต์คลิปที่อาจารย์เรนนี่
หนึ่งในพิธีกรรายการช่องส่องผีเคยนำเสนอผ่านรายการโดยเฉพาะเรื่องของการติดต่อสื่อสารกับดวงวิญญาณ
สามารถเห็นวิญญาณคุยกับวิญญาณได้เคยมีแขกรับเชิญมาร่วมรายการ แล้วเหมือนกับลองวิชาของอาจารย์เรนนี่ ครับ
ถึงกับบอกว่าโอ้โหดวงวิญญาณที่แขกรับเชิญอยากให้สื่อสารเนี่ยรูปร่างลักษณะแบบนี้แบบนี้แบบนี้
แต่พอแขกรับเชิญบอกว่าไม่ใช่นะ ไม่ใช่แบบนี้ อาจารย์เรนนี่ก็อารมณ์ขึ้น พูดแบบมีอารมณ์แล้วก็บอกว่าถ้าคุณปิดกั้นไม่ให้ความร่วมมือก็ช่วยอะไรไม่ได้นะ
เดี๋ยวให้ไปดูบางช่วงบางตอนของรายการนะคะในช่วงนี้ค่ะ

แต่อาจารย์เรนนี่ยืนยันว่ามันเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้
นี่ค่ะ มีอีกจุดหนึ่งค่ะ ที่อาจารย์เรนนี่โดนวิจารณ์เยอะนะคะ คือการนำเสนอเนื้อหารายการที่บิดเบือนประวัติศาสตร์ แล้วอ้างว่าสื่อสารกับบูรพกษัตริย์ได้เนี่ยค่ะ
ประเด็นนี้คือคนวิจารณ์เยอะมากจริง
ให้กลับมาเป็น หนูเกิดข้อบางอ้อข้อหนึ่งค่ะ หนูถามท่านว่าทำไมท่านถึงมีติ่งหู ท่านตอบหนูคำหนึ่งว่าตอนนี้ท่านไปอยู่หงสาวดี คนเป็นนายต้องเจาะหู อ่ากะบอกว่าต้องเจาะหู ท่านเคยเจาะหูก็เลยมีติ่งหู แต่ไม่ค่ะสองข้างแล้วต้องใหญ่ ท่านก็เลยบอกว่าไม่มีรูป ข้างเดียวเหรอครับ อืม

ถูกสั่ง ให้มาเฝ้าวัด คุณบ๊วยก็บอกโอ้โห ขนลุก สู้เลย ที่ตรง นี้จะ ขึ้นได้ เฉพาะผู้ มี อ่า
ที่เนี่ยค่ะ แล้ว ภารกิจถึงจะกลับ มาเกิดก็ต้องกลับมาเป็นหมา เป็น ใช่ค่ะ หุย เฮ้ย เขายืนเฝ้าเลย อะเขาไม่ให้ ขึ้นอะ เป็น ทหารไทยเห รอ เขาไม่ให้ เข้าภาพหรือยังไงหุยเขาได้ เขาไม่ให้เข้า ที่ตรงนี้จะขึ้นได้เฉพาะผู้มี ศีล แล้วก็กษัตริย์เท่านั้นหรือ ศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดเหรอ
พระวงศ์เท่านั้นค่ะ เพราะด้าน ในเคยเป็นที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุเอาไว้ อ่างั้นเราไม่เราไม่เราไม่ เหมือนพระประโทนนั้น เราไม่ขึ้นดีกว่า

รับภารกิจถึงจะกลับมาเกิดก็ต้องกลับ

เพจแหม่มโพดำตั้งข้อสังเกตเอาไว้
เพราะอย่างที่บอกคุณผู้ชมว่าตั้งแต่เปิดประเด็นเรื่องนี้เนี่ย
มีหลายโพสต์มากในเพจแหม่มโพดำ
มีหลายข้อสังเกตหลายประเด็นที่ทางรายการจะต้องออกมาชี้แจงค่ะ
คือหลายคนได้ยินได้ฟังแล้วก็ไม่ค่อยสบายใจ
คือมุมหนึ่งต้องแยกอย่างนี้นะฮะว่า
เรื่องของความเชื่อเนี่ยอันนี้ไม่มีใครติดใจ
เพราะว่าเรื่องอย่างนี้มันขึ้นอยู่กับความเชื่อใช่ไหม
คุณจะเห็นไม่เห็นเชื่อเรื่องพูดผีวิญญาณ
เชื่อเรื่องอะไรยังไงก็ว่ากันไป
แต่การไปสื่อการไปบอกเกี่ยวกับเรื่องราวในประวัติศาสตร์ชาติไทย
การอ้างอิงถึงบุรพกษัตริย์
หรือว่าพระเกจิอาจารย์ที่คนเคารพนับถือเนี่ย
แล้วคุณก็อ้างอิงในข้อมูลของคุณว่า
ความจริงคุยแล้วสื่อสารได้แล้ว
เป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ไม่ได้เป็นแบบที่
เราเคยได้ยินหรือว่าเรียนอะไรกันมาหรอก
อันนี้มันต้องเป็นเรื่องของการชำระประวัติศาสตร์แล้วนะ
คือเราจะมาพูดมาสื่อกันเล่นง่ายโดยไม่มีหลักฐานมันคงไม่ได้
ท่านผู้ชมครับมีเรื่องของวัดกูดีดาวด้วยนะฮะ
อยู่ที่พระนครศรียุธยานะครับ
เป็นอีกสถานที่หนึ่งที่มีการไปถ่ายทำรายการ
ของช่องส่องผีนะฮะของคุณเรนนี่
หรือว่าใครจะเรียกว่าอาจารย์เรนนี่อะไรยังไงก็แล้วแต่
เขาก็เองเขาก็เรียกตัวเขาเป็นอาจารย์ใช่ไหม
สถานที่ตรงนี้นะครับ ก็ถูกคนวิพากษ์วิจารณ์เป็นอย่างมาก
เพราะว่าพอไปแล้วเนี่ยก็ไปอ้างว่าเห็นวิญญาณแม่ลูกนะที่มาเสียชีวิต
เพราะเจดีที่วัดแห่งนี้หักทับ หลังพม่ายิงปืนใหญ่
ยืนอยู่ตรงยอดเจดีที่หักแล้วก็มาบอกลักษณะว่าเนี่ย
เจดีเนี่ยหักทับทำให้แม่กับลูกเนี่ยเขาตาย
โอ้โหเหมือนกับเป็นการดูถูกเหยียบย่ำจิตใจของชาวพระนครศรียุธยา
แล้วเขาก็บอกว่ามันบิดเบือนประวัติศาสตร์นะ
เกิดเด็กรุ่นใหม่หรือว่าเด็กน้องหนูมาฟังไปแล้วก็จำไปตรงนี้ไป
ไม่เข้าใจผิดกันตายเหรอ อืม เด็กอายุเท่าไหร่อะครับ สี่ขวบเองค่ะสามสี่ขวบไม่เกินนี้ค่ะตัวเล็กๆอยู่เลยค่ะ
นี่ค่ะเขายืนซ่อนอยู่ตรงนี้หนึ่งหนึ่งดวงวิญญาณค่ะ
ตอนนี้นะครับ นี่คือซากของเจดีย์ที่เมื่อกี้เลนเล่าให้ฟังแล้วว่า
โดนปืนใหญ่ แล้วก็มีการทับผู้คนเสียชีวิต
อันนี้ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของปู่โสมละ ค่ะ
เป็นเรื่องของ ผลพวงจากสงครามถูกไหมครับ

วิญญาณที่นี่ต้องการอย่าได้บุญกุศลจากพวกเราค่ะ
เพราะว่าท่านไม่ได้รับบุญกุศลจากที่นี่มานานแสนนานแล้ว
โอ้ดีเลยวันนี้คนเยอะเลยเอาเลยครับ

เอ่ยชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิด
นายเชษฐวุฒิวัชรคุณเกิดวันอังคารที่ เจ็ด มกรา
คม สองพันห้าร้อยสิบแปด ขอยกบุญกุศล ขอ
ทุกบุญทุกบารมี ทุกบุญทุกบารมี

ได้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบแล้ว ได้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบแล้ว
ในทุกบุญกุศล ได้ทุกบุญกุศล

ได้ประกอบสัมมาอาชีพที่สุจริต ได้ประกอบสัมมาอาชีพที่สุจริต

ได้เคยสร้างพระสร้างวัด ได้เคยสร้างพระสร้างวัด

การช่วยเหลือดวงจิตดวงวิญญาณทั้งหลาย

การช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ทั้งหลาย

เนี่ยฮะคนเห็นแล้วก็เลยบอกว่า
โอ้โหทำไมต้องไปยุ่งเกี่ยวกับ
โบราณสถานวัดสำคัญสิ่งสำคัญทางประวัติศาสตร์ชาติไทย
ใช่ไหมเพราะว่ารายการเรื่องของการ
ไปพิสูจน์สิ่งเล่นลับไปพิสูจน์ผี

ใช่ไหมแต่ว่ามันก็ไม่ได้ออกมาลักษณะแบบนี้

ไปที่วัดกุดีดาวนะครับที่พระนครศรียุธยานะครับ
ก็ไปคุยกับชาวพระนครศรีอยุธยา
หลายคนบอกว่าหากรายการจะนำเสนอเรื่องราวของความเชื่อ

แต่อย่าไปยึดโยงเอาประวัติศาสตร์
มาเสนอแบบไม่ถูกต้องไม่เหมาะสม
มันจะมีผลเสียตามมาอย่างเช่น
อ้างว่ามีวิญญาณแม่ลูก
ยืนอยู่ตรงยอดเจดีที่หักลงมา
เพราะถูกปืนใหญ่ของกองทัพพม่า

มีการอ้างว่าผู้สร้างวัดคือพระเจ้าเอกทัศน์
จนมีคนนำพวงมาลัยนำน้ำแดงนำอาหารนำของเล่นไปเส้นไหว้
ซึ่งจากการลงพื้นที่ของทีมข่าวของเรานะครับ
พบว่ายังมีคนนำรถของเล่นนำเหรียญ
เส้นไหว้ที่ยอดเจดีหักของวัดกุดีดาว
ไม่ให้นำเครื่องเส้นไหว้ต่างไปวางไว้ในเขตโบราณสถานก็ตาม

ทีมข่าวของเรายังไปที่วัดวรเชษด้วยนะครับ
เป็นอีกสถานที่หนึ่งที่มีการไปถ่ายทำรายการช่องส่องผี
กับพญาท่านหนึ่งในสมัยกรุงศรีอยุธยาซึ่งความจริงแล้วท่านเป็นบุคคลที่สำคัญมาก
ทำให้ชาวพระนครศรียุธยาเนี่ยตำหนิแล้วก็ประนามว่าไม่สมควรเอาท่านมาเกี่ยวข้องด้วย
คือไปหาว่าท่านเนี่ยกลับชาติมาเกิดแล้วก็มาเป็นสุนัขมาเฝ้าพื้นที่อะไรแบบนี้ฮะ

เราก็พยายามสอบถามจากท่านจ้าวาดวัดวรเชษให้ข้อมูลว่าวันที่มีการถ่ายทำ
ก็ไม่ได้มาขออนุญาตนะแล้วทางเจ้าวาดท่านก็ไม่ได้อยู่ที่วัด
ท่านไปกิจนิมนต์นะก็เลยไม่รู้ว่ามาถ่ายทำรายการกัน
แล้วก็ถ่ายทำรายการนำเสนออะไรบ้างท่านก็ไม่ทราบ
มีชาวพระนครศรียุธยานะครับที่อาศัยอยู่ใกล้วัดนะครับ
บอกว่าได้ดูรายการที่มีการถ่ายทำแล้วแล้วมีการพูดถึงเรื่องราวของประวัติศาสตร์
ของวัดเก่าแก่ที่นี่คือถ้าจะมาถ่ายทำรายการ
แล้วมุ่งส่งเสริมให้เกิดการท่องเที่ยวให้เกิดความรู้ที่ถูกต้อง
อันนี้เป็นสิ่งดีแต่การมาถ่ายทำรายการ
แล้วไปอ้างอิงถึงบุคคลสำคัญต่างประวัติศาสตร์สำคัญต่าง
สมัยยุธยาอย่างไม่ถูกต้องเนี่ยมันทำให้เกิดความเสียหาย
ทำให้เกิดความเข้าใจผิดของคนรุ่นหลังได้
ผมก็อยากให้มันแบบประวัติศาสตร์คือเราก็ไม่ได้รู้อะไรเยอะนะ
แต่เท่าที่เรารู้เนี่ยคือเราก็อยากให้ได้แบบประวัติศาสตร์เดิมๆ
อย่าไปพลิกแพงเขาแต่อย่าให้มันเลยเถิด
มันเลยเถิดแล้วมันก็คือภาพพจน์มันก็เสีย
คนที่เขาเป็นนักโบราณนักประวัติโบราณประวัติศาสตร์นี้เขาก็เสียความรู้สึก
มันก็เหมือนกับเราอย่างเงี้ย ไปให้ข้อมูลที่ผิดผิดเบี้ยวเบี้ยว
เราก็ไม่ชอบ ก็มีชาวอยุธยาอีกท่านหนึ่งนะครับบอกว่าอยากให้รายการช่องส่องผีเนี่ยมีความรับผิดชอบมากกว่านี้ เพราะว่าบางสถาน
เท็จจริงนะอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาดูแลตรงนี้ด้วย
ไม่เป็นไรเรา มีน้ำแดงมีพวกพวงมาลัยมีของเล่นเด็กแน่นอนมีของเล่นเด็กครับ ก็จะไปเชื่อมโยงกับเรื่องที่เขาเล่าพอดี ที่เขาบอกว่า
มีแม่กับลูกถูกยอดเจดีย์ตกมาทับ ตายนะฮะ คนอย่างเราเห็นเรา มันสะเทือนใจเหมือนกันใช่ไหมพอเห็น สะเทือนใจครับสะเทือนใจแล้วก็นั่นแหละอย่างที่บอกครับโกรธครับของรายการนี้ผมก็ยังยังมองว่ามันเป็นการเหมือนลักลอบเข้ามาถ่ายซะมากกว่าไปถามเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่ก็แจ้งมาประมาณนี้ครับ
ว่าไม่ได้มีการขอเข้าไป

สำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัด
ก็คือหัวหน้ากิจสดาบูรังศรีนะครับ

ทางรายการช่องส่องผีของอาจารย์เรนนี่

เข้าใจผิดหมดเลยนะครับอย่างที่บอกว่าวัดกุฎีดาวสร้างในสมัยพระเจ้าเอกทัศน์
ความจริงแล้วพระเจ้าเอกทัศน์ท่านเป็นกษัตริย์องค์สุดท้ายก่อนเสียกรุง
และวัดนี้อยู่นอกเกาะเมืองสร้างมานานมากแล้ว
ก่อนรัชสมัยของพระเจ้าเอกทัศน์นะฮะ
แล้วที่บอกว่าไปเห็นผีแม่ลูกยืนอยู่ตรงยอดเจดีที่หักลงมา
เพราะโดนปืนใหญ่พม่ายิงแล้วก็เจดีก็หักทับเสียชีวิตสองแม่ลูก
จริงแล้วปล้องฉะไหนของเจดีเพิ่งหักไม่นานนะฮะ
แล้ววัดอยู่นอกเกาะเมืองด้วยไม่ได้ถูกปืนใหญ่พม่ายิงด้วย
นี่นะฮะ ส่วนเรื่องพระยาพลเทพ กลายเป็นเปรตเสียชีวิตอยู่ที่กรุงศรียุธยา
เรื่องนี้ ท่านหัวหน้ากลุ่มงานท่องเที่ยวสำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัด
พระนครศรียุธยาบอกว่าโอ้โหเรื่องนี้มั่วมากมั่วแล้วก็โกหกที่สุด

เพราะข้อเท็จจริงคือตามหลักฐานของพงศวดารของพม่า
ปรากฏชื่อพระยาพลเทพถูกกวาดต้อนไปเป็นเฉลยที่กรุงอังวะ
แล้วท่านก็เสียชีวิตที่พม่าไม่ได้เสียชีวิตที่กรุงศรียุธยา
และตามคำบันทึกคำให้การของคนกรุงเก่า
ปรากฏเพียงว่าพระยาพลเทพ ท่านเป็นคนเปิดประตูเมืองให้ข้าศึกเท่านั้น
สุดท้ายที่รายการไปอ้างว่าผู้ร่วมรายการเป็นลูกของนายจันหนวดเขี้ยว
ซึ่งเคยไปหาพระเจ้าตากที่จันทบุรี
ข้อเท็จจริงก็คือค่ายบังรจันทร์เนี่ยแตกก่อนพระเจ้าตาก
จะตีฝ่าวงล้อมไปจันทบุรีซะอีก
ค่ายบรจันทร์เขาช่วยยันกองทัพของพม่าก่อนอะ
อกจากนี้นะครับที่ไปกล่าวถึงพระปีพระราชโอรสบุญธรรม
สมเด็จพระนารายมหาราชตอนที่ไปถ่ายทำที่จังหวัดลบบุรี
แล้วบอกว่าพระปีเนี่ยท่านเสียใจที่สมเด็จพระนารายสวรรคตก่อนเนี่ย
แต่หลังจาก จากหลักฐานบันทึกทางประวัติศาสตร์ต่างสมัยพระนารายของไทยนะ

ระบุว่าพระปรีท่านถูกสำเร็จโทษนะ
จนเสียชีวิตก่อนสมเด็จพระนารายท่านจะสวรรคต

แต่เราสนใจในเรื่องที่ว่าเด็กที่จะต้องมาดูองค์ความรู้ทางประวัติศาสตร์ของประเทศนะครับ
ไม่ใช่ของพื้นที่ไหนเลยแต่เป็นของคนหกสิบห้าล้านคนเนี่ย
ถ้าเด็กเข้าใจผิดแล้วเขาเชื่อแบบนั้นไปอีกตลอด

แล้วองค์ความรู้ที่เขาสั่งสมกันมาที่แท้จริง
ความรู้ที่ถูกต้องมีคุณค่ามันถูกทำลายหรือเปล่า
อยากให้รายการมีความรับผิดชอบกับเรื่องพวกนี้มากขึ้น
รวมถึงหน่วยงานที่อาจจะต้องเกี่ยวข้องในเรื่องของการสแกนรายการลงการออกอากาศอะไรอย่างเงี้ยครับ
มันมีประเด็นในอยุธยามีเพิ่มอีกเรื่องครับคือที่วัดวรเชษฐารามวัด
ที่เขาไปคุยกับสุนัขในรายการนะครับแล้วก็บอกสุนัขเป็นพญาคนหนึ่งในอดีตที่เป็นบุคคลสำคัญด้วย
แต่จริงแล้วพญาคนนั้นเนี่ยค่อนข้างมีมีความสำคัญในในประวัติศาสตร์สูงมากกว่านั้นมาก
เรื่องราวของการบิดเบือนประวัติศาสตร์เนี่ยค่ะอันนี้เดี๋ยวต้องคุยกันยาวนะคะ
เพราะว่าเป็นสิ่งที่อาจารย์เรนนี่จะต้องตอบคำถามว่าสิ่งที่พูดออกมาเนี่ยไปเอามาจากไหน
เพราะเป็นข้อมูลที่ไม่ตรงตามหลักฐานทางประวัติศาสตร์ที่เขาบันทึกกันมาที่เขาเรียนรู้กันมาที่เขา ร่ำเรียนกันมา
ส่วนในมุมเรื่องของความเชื่อเนี่ยค่ะเรื่องของการเห็นผีเห็นวิญญาณอะไรแบบนี้เนี่ยนะทีมข่าวไปคุยกับเนรนแอร์จอมขมังเวทเลยนะ
เนรนแอร์บอกเลยว่าเรนนี่เนี่ยนะไม่ได้ว่าอาจารย์นะเรนนี่เนี่ยนะไม่ได้เคยศึกษาเกี่ยวกับเรื่องของโอ้โหพิธีกรรมอะไรเลย
แล้วออกมาบอกว่าสื่อสารกับวิญญาณได้มองเห็นวิญญาณได้เนรนแอร์บอกเลยว่าโกหกหลอกลวงทั้งนั้น
เนรนแอร์บอกแบบนี้นะคะคือเนรนแอร์บอกว่าเธอเสียชีวิตใช่ไหมตายแล้วฟื้น
แอร์บอกว่าเป็นเรื่องโกหกอะเพราะว่าคนที่ไม่เคยบวช ไม่เคยเรียนเรื่องของศัยศาสตร์สายเวทหรือว่าเรื่องของการทำพิธีกรรมต่าง
มาอ้างว่าสัมผัสวิญญาณหรือเห็นวิญญาณเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้อันนี้มุมของเนรนแอร์นะ
เขาบอกว่ามันเป็นเรื่องของการโปรโมทตัวเองไม่มีหรอกโดยเฉพาะคนที่ไปพูดพิงพาดพิงถึงบุคคลชั้นสูงในสมัยประวัติศาสตร์โดยที่ไม่ได้มีความรู้อย่างแท้จริงเนี่ย
ฟังดูแล้วโอ้โหเนรนแอร์บอกสายหัวเลยนะคะ เรื่องผีปีศาจ เรื่องวิญญาณเนรนแอร์บอกว่าถ้าถามผม ผมว่ามีจริง
แต่เราควรจะเชื่อในสิ่งที่ควรเชื่อใช้วิจารณญาณในการเชื่อ แต่สิ่งที่เรนนี่อ้างว่าสัมผัสวิญญาณได้ติดต่อองค์เทพได้เป็นการส่วนตัว
เรื่องนี้เนรนแอร์บอกว่าไม่เชื่อเพราะเป็นไปไม่ได้ถ้าเป็นพระเขาเรียกว่าอวดอุตริแต่ถ้าเป็นชาวบ้านเขาเรียกว่าโกหกหลอกลวง
ยกตัวอย่างเช่น ที่บอกว่าไปสัมผัสวิญญาณชาวบ้านบางระจันเณรแอร์บอกว่าโอ้โหอันเนี้ยไม่เชื่อเลยเพราะบุคคลเหล่านั้นเขาไปผุดไปเกิดกันนานแล้วไปสู่ภพภูมิที่ดีกันแล้วมาอ้างแบบนี้มันหลอกลวงนะ
เพราะถ้าคือถ้าเรนนี่รู้ได้ถึงขนาดนั้นน่ะ บอกเลขมาเลยดีกว่า รางวัลที่หนึ่งเลขท้ายสองตัวสามตัวบอกมาเลยดีกว่า ครับอืม
เรื่องผีปีศาจหรือเรื่องจิตวิญญาณนี่มีจริงผมยอมรับนะฮะ มีจริงแต่ว่ามัน เราเชื่อสิ่งที่ควรเชื่อเกิดคนเราเกิดมาต้องมีความเชื่อทุกคนนะครับนะฮะต้องพิจารณาญาณด้วยในการชมในการเชื่อ นะฮะเชื่อสิ่งที่เหลวไหลมันเป็นการหลอกลวงนะฮะบอกว่าเห็นนั่นเห็นนี่ติดต่อเทพองค์นั้นองค์นี้ได้

จับมาแล้วนะคะเหรียญ ที่ว่านี้เ คยสัมผัสเคยจับเองเลยอะเคยมีคนเอามาให้ค่ะพอจับดูแล้วไม่เห็นสัมผัสได้ถึงพลังอะไรเลยหลอกลวงชัดๆเพราะเท่าที่รู้มาไม่ได้มีการปลุกเสกลงคาถาอาคมอะไรส่วนที่มีคนสงสัยว่าเหรียญนี้มันดูเป็นของฝรั่ง จะเอามาเชื่อมโยงกับคนไทยได้ยังไงอ๋อเหรอฮะ ครับ เน็ตแอร์บอกว่ามันก็เป็นแค่กระแสเป็นเรื่องของความเชื่อที่เอามาขายคนไทย เอามาจับ

เป็นความเชื่อของกรีกนะคะแต่ไปไปมามาเนี่ยเรนนี่ก็มาโยงทำเป็นวัตถุมงคล แล้วมาขายให้กับเนี่ยคนที่ติดตามรายการของเขาอะ สำหรับรายการผีเนี่ยนะคะเณรแอร์บอกว่าคือเอาจริงๆนะปัจจุบันมันก็มีเยอะ เรื่องผีเรื่องวิญญาณเรื่องอะไรมันก็มีครับครับ เยอะจริงๆก็เณรแอร์บอกว่ามันก็มีทั้งจริงและไม่จริงสร้างภาพก็มีอยากได้เรตติ้งก็มี
คนก็มีการสร้างวัตถุมงคลขึ้นมาขายเณรแอร์บอกก็เข้าใจนะ คือตัวเณรแอร์เองก็มีหลายรายการติดต่อให้ไปออกรายการผีอะไรแบบเนี้ยเรื่องความ เชื่อเรื่องวิญญาณเณรแอร์บอกว่ามันก็มีแหละแต่บางทีเนี่ยมันก็มีทั้งเรื่องจริงและไม่จริง ก็ต้องใช้วิจารณญาณครับเอาละฮะ เออ ครับ
นี้มันอาจจะลืมตัวก็ได้คนเราช่วงนี้เรื่องกระแสการส่องทรงส่องผีมีหลายช่องจริงๆอะที่ทำมานะฮะมันเนี่ยกระแสเรื่องเรื่องนี้มันกำลังขายได้เพราะคนไทยมีความเชื่อทางด้าน ไสยเวททางด้านความเชื่อจิตวิญญาณอยู่แล้ว
มองดูแล้วจริงบ้างเท็จบ้าง สร้างภาพตัวเองบ้าง นะฮะสร้างภาพตัวเองบ้างหลายๆอย่างครับมีติดต่อมาหลายรายการแล้วแบบเนี้ย นะฮะ
แล้วทำธุรกิจบอกว่ามึงหน้าเราทำเรื่องผีอย่างนั้นนี่ก็หาของแก้ของกันของว่างั้นเข้าใจหมดนะฮะ
คุณบีฟักโกสก็บอกว่ากรณีอาจารย์เรนนี่เนี่ยเขามองว่ามันงมงายแน่นอนเป็นแค่การจินตนาการของพิธีกรและผู้ร่วมรายการ
เช่น เวลาถูกทัก ว่าเป็นบุคคลสำคัญก็จะมีการจินตนาการไปเรื่อยอะค่ะ แล้วเป็นการให้ข้อมูลที่บิดเบือนประวัติศาสตร์อย่างชัดเจน
ก็เลยอยากจะให้คนดูอะช่วยตั้งคำถามแล้วก็ช่วยใช้วิจารณญาณในการรับชมหน่อยอยากจะให้สังคมตั้งคำถามหลายอย่างเลยนะคะ
เรื่องกฎหมายเรื่องเงินบริจาคอ๋อเขามีเครื่องจับผีด้วยใช่ไหมคุณภาคภูมิ
เรื่องเครื่องจับผีเนี่ยอืมตกลงมันจริงไม่จริงยังไงครับ
เข้าข่ายในเรื่องของ เผยแพร่ข้อมูลอันเป็นเท็จหรือเปล่าถ้าสมมุติเครื่องนี้มันไม่ได้สามารถตรวจจับผีได้สิ่งที่เขาพูดมามันก็ต้องเป็นเท็จถูกไหมฮะ
ก็อยากจะให้มองไปเรื่องของทางข้อกฎหมายดีกว่าว่าอย่างนี้รายการแบบนี้มันมีเยอะ
ตอนนี้นับวันเนี่ยมีเยอะมากแล้วก็อย่างที่เป็นประเด็นดังอยู่ในช่วงไม่กี่วันนี้ก็มีเรื่องของการเรี่ยรายผิดวัตถุประสงค์หรือเปล่า
การเงินโอนเข้าบัญชีขึ้นมาได้ถูกต้องหรือเปล่าในการที่นำไปใช้
ทำไมไม่ผ่าน บัญชีของ ที่เขารับเรื่องไปเลยทำไมต้องผ่านบัญชีส่วนตัวอันนี้สังคมกำลังสนใจ
มันเป็นเรื่องของสังคมและสื่อต่างๆเริ่มให้การให้ความสนใจนะครับมันก็ดีเหมือนกันช่วยกันตรวจสอบแล้วก็ไม่ได้อยากจะให้มองแค่
เฉพาะรายการนี้รายการเดียวเพราะว่ามันมีหลายรายการที่มีลักษณะแบบนี้เกิดขึ้นมันก็ มันเหมือนคล้ายๆเชื้อโรคครับคือเมื่อคนเชื่อ ในครอบครัวของเราเชื่อก็จะไปพาให้คนในครอบครัวเชื่อตามนะ
เกิดการที่ไป เขาเรียกอะไรนำเครื่อง พิธีกรรมต่างๆหรือไปร่วมอะไรเนี่ยแล้วมันก็จะพลอยให้เสียเงินไป อืมคุณผู้ชมอยู่ กับเราต่อเนื่องนะคะอย่าเพิ่งไปไหน เรื่องของเครื่องจับผีเนี่ยเดี๋ยวเราจะให้ข้อมูลอย่างละเอียดตามหลักวิชาการแล้วเดี๋ยวสาธิตให้ดูเลย คุณภาคภูมิจะลองจับผีดูไหม ครับอืมครับก็ ไม่รู้ว่าของเราจะจับได้
คิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องของรายการนี้นะคะคุณเอ๋เชิญยิ้มบอกว่าตัวเองเนี่ยคือเชื่อเชื่อเรื่องผีเชื่อเรื่องเทวดา แต่ไม่เชื่อเรื่องคน ครับ
ถ้าสัมผัสวิญญาณได้ขนาดนั้นเหมือนอาจารย์เรนนี่บอก
อันดับแรกคุณควรไปช่วยเหลือคนที่ถูกฆ่า ให้ตำรวจจับคนร้ายได้ดีไหม
ไปแบบเออไปคุยกับวิญญาณของเขาให้เขาบอกเลยคนร้ายคือใครอะไรยังไง
ไปเข้าวัดไปถ่ายที่วัดดังที่เขาว่าเฮียนมีผีเยอะห้าร้อยกว่าที่
คุณเอ๋เชิญยิ้มบอกว่าเอาจริงเลยนะผมเจอผีจริงเนี่ยไม่เกิน
ยากมากที่ใครจะมาเห็นผีหรือว่ามาสัมผัสได้ สิ่งที่อาจารย์เรนนี่บอก
คุณเอ๋เชิญยิ้มบอกว่าเขาไม่ไม่ค่อยเชื่อไม่ค่อยเชื่อนะคะ
แต่สิ่งที่คัดค้านแบบเต็มเลยคือเรื่องของประวัติศาสตร์ที่มันผิดเพี้ยนไปหมด
เป็นห่วงมากเป็นห่วงคนที่ดูรายการเป็นห่วงเด็กที่ดูรายการ
เพราะเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ที่อาจารย์เรนนี่ออกมาให้ข้อมูลมันบิดเบือนไปหมดเลยอะค่ะ ง่ายนะถ้าต้องเปรียบเทียบสมมุติก่อน ถ้าเป็นผมเนี่ยนะฮะนะถ้าเป็นผมเนี่ย ผมสามารถติดต่อ
ด้วยทั่วโลกเนี่ยเราคุยกับผีรู้เรื่องเนี่ยอันดับแรกนะฮะ ถ้าเราเป็นคนบุญและชอบทำบุญอย่างที่บอก อันดับแรกเลยผมจะไปช่วยเหลือคนที่เขา โดนกระทำอย่างเช่นฆาตกรรมอำพรางหรือว่าข่มขืนแล้วฆ่าอะไรเงี้ย
ผมจะเป็นการทำบุญด้วยการไปหาญาติเขาและติดต่อกับดวงวิญญาณศพที่ตาย
ถามว่าใครฆ่าแล้วบอกตำรวจชี้ตำรวจไปจับ
แล้วพอตำรวจจับได้พ่อแม่เขาแฮปปี้คนผิดโดนจับ
เขาได้บุญนะทำไมไม่ทำอะเราก็เข้าใจว่าแฟนรายการเยอะ
ใช่ไหมฮะคนที่ชอบรายการมีเยอะที่อยากดูเรื่องพวกนี้
แต่ที่เด็กที่รอดูประวัติศาสตร์อยากรู้ความจริง
เขารู้ปุ๊บเนี่ยเขาก็จะไปอ๋ออย่างนี้นี่เอง
เขาจะจำไปแบบผิดผิดซึ่งถ้าผมให้ผมเชื่อระหว่างคนคนเดียวที่พูดมา
กับบรรพบุรุษเราที่หลายร้อยคนเป็นพัน
คนที่เขาพูดเป็นเสียงเดียวกันว่ามันเป็นแบบนี้เนี่ย
คุณว่าคุณจะเชื่อใครล่ะใช่ไหมแต่ที่พ่อบอกว่า
มันก็ไม่ไม่ไม่ควรไปไปเปลี่ยนตรงนั้นนะเนาะ
คุณเอ๋เชิญยิ้มบอกนะคะว่าเรื่องของกล้องจับวิญญาณเนี่ยค่ะ
เคยเห็นกล้องตัวนี้เพราะว่าทำเพจเกี่ยวกับผีมาสามปี
มีคนเสนอให้ลองใช้เอาไปส่องในร้านอาหารที่ไฟสว่างก็เจอ
ไปส่องถังขยะก็เจอเอาไปใช้ในรายการส่องไปที่องค์พระพุทธรูปก็เจอ
ตั้งแต่นั้นมาไม่เชื่ออีกเลยเพราะส่องตรงไหนก็เหมือนเจอผีไปหมดอะ ครับ ร้านสว่างเลยในแม็กนั่งกินไก่กันแล้วก็นั่งคุยกันว่าเดี๋ยวส่องให้ดู
ผมเลยเฮ้ย โอ้ผีมีทุกที่แต่สถานที่เดี๋ยวบอกอย่างนี้เหรอ
ไปถ่ายกันที่ที่วัดแห่งหนึ่งไปถ่ายองค์พระ มีผีเกาะข้างองค์พระ

แล้วองค์แค่นี้จะคุ้มผมได้เหรอ ผมก็ตั้งนั้นมาผมก็ไม่ยุ่งกับเขาอีกเลย
เนี่ยนะคะคุณเอ๋เชิญยิ้มก็เลยบอกว่าเอาอย่างนี้ก็แล้วกัน
ลองเช่ามาดูลองเช่ามาบูชาแล้วอยู่บ้านนะ
ไม่ต้องทำงานนะไม่ต้องไปไหนไม่ต้องทำอะไรเลย
บูชาเหรียญอย่างเดียวนะจะอยู่ได้ไหมอะ
จะมีเงินมีทองไหมอะจะร่ำรวยไหมอะ
ลองดูไหม เออถ้ามันถ้ามันรวยได้ก็น่าสนนะ
ซื้อมาแล้วนอนอยู่บ้านนะไม่ทำงานเลยบูชาเหรียญอย่างเดียว
จะเป็นไปได้ไหมล่ะใช่ไหมอ่าท่านผู้ชมครับ
คุณเรนนี่เนี่ยนะฮะหรือว่าอาจารย์เรนนี่เนี่ย
เมื่อก่อนเนี่ยเขาจะได้รับการ เรียกขานว่าหมอดูโซเชียล
ก่อนจะมาทำรายการช่องส่องผีแล้วก็โด่งดังนะ
ขณะนี้จะดังยังไงก็แล้วแต่เนี่ยนะ
แต่เรื่องราวของเธอก็คือเธอบอกว่าเธอตายแล้วฟื้น
ช่วงที่ตายไปเนี่ยก่อนจะฟื้นเนี่ย
เคยไปทัวร์นรกทัวร์สวรรค์ก่อนจะได้กลับขึ้นมาเนี่ย
ก็เลยได้ความสามารถพิเศษเรื่องการมองเห็นผีเนี่ย
ติดตัวมาด้วยฟื้นขึ้นมาเลยมองเห็นผี

เดี๋ยวเดี๋ยวเอารายการของของคุณเรนนี่เขาก่อนนะ

แล้วเขาบอกว่าเขาไปไหนเขาก็เห็นผีอะอ่า
อันนี้เป็นของเพจอ่าอันนี้ดูอันนี้ก่อนนะ

ตรงนั้นเป็นสารอันที่
หัว จริง เหมือนยกของบางอย่างอะ

อีกหลาย ๆ ดวงเลยค่ะ เพราะที่นี่มีวิญญาณเยอะมากเลยค่ะ
ตรงนั้นเป็นสารอันที่สองเพราะสารแรกอยู่ตรงนี้ค่ะ
ศาลปู่โสม ศาลนี้เฮี้ยนมาก แรก ไปขอดูไปสุ ขอดูศาลปู่โสม

เขาจะมีมีเครื่องจับผีตัวนี้ แล้วจะต่อมอนิเตอร์มาเวลาไปสำรวจไปส่องผีอะไรที่ไหน
ก็จะเห็นอยู่ตลอดตัวยึกยึกยื้อเนี่ยเป็นเส้นแบบนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
เขาออกมาบอกว่าความจริงแล้วมันก็เป็นอุปกรณ์เป็นกล้องเหมือนโปรเจคเตอร์สแกนอิน
เป็นแสงอินฟราเรทจับความเคลื่อนไหวอะไรอย่างนี้
มันจับความเคลื่อนไหวของร่างกายของเสียงอะไรพวกนี้นะครับ
มันจะทำแบบถ้าเราขยับตัวอย่างเงี้ยตัวมันก็จะบังคับให้
ตัวเราในเกมคอนโซลมันขยับตาม
ส่วนอาจารย์ออสนะครับรองศาสตราอาจารย์ดรวิราชัยพุทธวงศ์
อาจารย์ประจำภาควิชาเคมีคณะศิลปศาสตร์และวิทยาศาสตร์ของมเกษตรนะครับ
อาจารย์ออสบอกว่าเครื่องจับผีมันก็คือกล้องที่มีโปรแกรม
ท่านผู้ชมครับเอาฟังอาจารย์ออสนะครับ
ใบไม้ ไหวติงแค่ใบเดียวเนี่ยมันก็จะคิดว่ามี รูปร่างคล้ายคนอยู่แถวนั้น
มันก็จะวาดเป็นเส้นเหมือนคนขึ้นมานะครับ ซึ่งโปรแกรมดังกล่าวเนี่ยมีไว้เพื่อในการเล่นเกมนะ
มีมานานละ แล้วก็เป็นเวอร์ชันที่เก่าพอสมควรนะครับ
นะครับ รายการเขาก็คงจับ ประเด็นตรงนี้แหละนะครับ
มืดๆนิดๆหน่อยๆมันก็จะวาดออกมาเป็นรูปคน
ว่าโปรดใช้วิจารณญาณแล้วก็ต้องอธิบาย ให้ชัดเจนนิดนึงนะครับ
ทีนี้กล้องลักษณะแบบนี้ครับทุกผู้ชมครับ
คือทางรายการช่องส่องผีที่เขาใช้ไปเขามีเครื่องมือจับผีเครื่องจับผีของเขา
เขาอาจจะจับของเขาได้จริงก็ได้นะเราก็ไม่รู้นะค่ะอ่าแต่ว่าถ้าเป็นเครื่องมือโดยทั่วไปเนี่ย
เขาจะใช้เวลาไปจับความเคลื่อนไหวถ้าใช้ในเชิงของงานนะ
อย่างเช่นถ้าเราต้องการทำกราฟิกสร้างตัวเกมหรือว่าทำการ์ตูนหรือทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ย
เราต้องการทำนักเทนนิส เราก็เอากล้องตัวนี้ไปถ่ายที่นักเทนนิสเขาแข่งจริง
จะได้เห็นสรีระการเคลื่อนไหวว่าเป็นลักษณะยังไง แล้วมันก็จะมีตัวที่เป็นท่านเห็นเป็นตัวการ์ตูน
ตัวเหมือนเส้นเส้นแล้วก็เอาตรงนี้ไปทำอีกทีไปสร้างอีกทีมันจะออกมาทุกอิริยาบถเหมือนเลย
เห็นไหมค่ะเราตั้งส่องเข้าไปเนี่ยคุณเข็มมาสอนกับผมนั่งอยู่เนี่ยเห็นไหม ใช่ใช่
ผมโบกมืออยู่นี่นะท่านผู้ชมครับคุณเขียนมาสอนโบกมือหน่อย
นี่คือทีมงานของเราเห็นไหม เห็นไหมมันจับหมดเลย เพราะฉะนั้น ใช่ ค่ะ
ถ้าผมจะไปบอกใครว่าเนี่ยท่านผู้ชมครับ นี่ไง
ผมก็ไม่รู้นะเขาอาจจะเป็นเครื่องมือจับผีของเขาจริงก็ได้
แบบนี้ก็คือมีประโยชน์มีคุณลักษณะอย่างที่คุณภาคภูมิบอกไปแหละ

เราไม่รู้ว่าเขาใช้แบบไหนไง
เขาอาจจะเป็นเครื่องจับผีจริงก็ได้ไงเขาอาจจะมีจริงไง
เพียงแต่ว่าที่ของเรามีเนี่ยมันเป็นแบบนี้

ซึ่งของที่อื่นเขาก็อาจจะมีเหมือนกันก็ได้

ไม่ได้ไปบอกว่าเขาใช้เครื่องมือปลอมมา
จะไปหลอกไปอ้างอะไรไม่ใช่นะ

เขาจะเป็นเครื่องจับผีจริง
แต่ที่เรามีเนี่ยมันเออมันเป็นคล้ายกัน

เราก็เนี่ยเราส่องไปทางไหนมัน
ก็มีเส้นเส้นเส้นอย่างนี้ขึ้นไง
เห็นไหมอ่า

ก็ว่าจะมาไล่จับคุณเขียนมาสอนด้วยนะ

อาจารย์เรนนี่สดผ่านเฟซบุ๊คส่วนตัวนะคะ

ที่มีคนตั้งคำถาม

อาจารย์เรนนี่ต้องออกมาตอบในหลายประเด็นเหล่านี้

ช่องส่องผีเนี่ยนะคะเขาก็ออกมา
ตอบคำถามแจงประเด็นดราม่า

เรื่องของการที่โอ้โหเคยตายแล้วฟื้น

ที่มีการตั้งคำถามว่าบิดเบือน

เงินบริจาคด้วยอาจารย์เรนนี่เนี่ย

ของตัวเองตอบประเด็นเหล่านี้ว่ายังไงเดี๋ยวลองฟังดูค่ะ ก็ต้องกราบขอบพระคุณนะคะกำลังใจทุกท่าน
ได้ออกมาปกป้องเลนนะคะ ทั้งพี่บ๊วยพี่เจมส์นะคะ แล้วก็ เอ่อ เอ่อพี่ๆทุกท่านญาติธรรมทุกท่านนะคะ หนูไม่ผิดค่ะ หนูถูกใส่ความค่ะ
หนูถูกทำร้ายอะหนูถูกรังแกค่ะ หนูกล้าพูดเลยค่ะว่า

ครูบาอาจารย์หนูสอนหนูมาแบบนี้
หนูเป็นคนศิษย์มีครู

นี่ค่ะก็ชี้แจง

นาทีกว่ากว่าหลังจากนั้นเนี่ย

สอบถามคำถามอะไรก็ได้

อ้างว่าเพื่อเป็นธรรมทาน
แต่ว่าคลิปที่สดผ่าน
ของอาจารย์เรนนี่ช่องส่องผีเนี่ยนะคะ

อาจารย์เรนนี่หรือคุณเรนนี่คนนี้

สร้างฐานองค์พระปฐมกับแม่ชีรัต
บงกฎภูริทัตโต แล้วก็ให้ทุกคนร่วมอนุโมทนาบุญแบบนี้นะคะ
โพสต์เอาไว้แบบนี้ครับคือทีมข่าวของเราก็พยายามติดต่อคุณเรนนี่
รวมไปถึงคุณเจมส์สราวุธซึ่งเป็นพิธีกรร่วม รวมไปถึง คุณนุ๊ก
ที่เคยไปออกรายการช่องส่องผี มิสแกรนลบบุรีที่เคยไปออกรายการช่องส่องผี ครับ
คือทุกคนก็ยืนยันว่าเดี๋ยวจะขอชี้แจง ในวันจันทร์ที่หกกรกฎาคมนี้ครั้งเดียวค่ะ
คือทุกคนพูดแบบนี้นะคะเนี่ยค่ะคุณบ๊วยเชษฐวุฒิหนึ่งในพิธีกร
ก็ยืนยันกับทีมข่าวของเราผ่านทางโทรศัพท์นะคะบอกว่าเดี๋ยวจะขอชี้แจงหลังเสร็จพิธีทำบุญ
ที่วัดสะเกดราชวรมหาวิหารตอน สิบเอ็ด โมงในวันจันทร์ที่ หก กรกฎาคม
คุณบ๊วยบอกว่าตอนนี้เรื่องราวที่ถูกนำเสนอมันบิดเบี้ยวไปหมดเดี๋ยวรอก่อนวันที่หกกรกฎาคมจะเคลียร์ทุกอย่างเลย
เรื่องรายการบิดเบือนประวัติศาสตร์ไหมเรื่องประเด็นเงินบริจาคเดี๋ยวรอวันนั้นตอบทุกอย่าง
ยืนยันว่าไม่ได้หนีนักข่าวรับโทรศัพท์ทุกสายแต่ถ้ายิ่งพูดมันจะยิ่งเยอะ
ขอพูดทีเดียวทุกอย่างจะได้จบนี่นะคะ
เมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมาคุณบ๊วยก็โพสต์จดหมายจากวัดศักดิ์ใหญ่อำเภอบางกรวยจังหวัดนนทบุรี
ไอจีส่วนตัวนะคะก็บอกว่าขอบคุณทางรายการที่ได้ไปถ่ายทำที่
นี่ค่ะก็เลยเอามาโพสต์เอาไว้ในไอจีของคุณบ๊วยนะคะ ครับ
คือสิ่งที่เพจดังอย่างเพจแหม่มโพดำนะฮะโดยควีนเนี่ยนะ
ออกมาพูดถึงเรื่องของรายการช่องส่องผีเนี่ย

ก็คือหนึ่งคือเรื่องของการบิดเบือนประวัติศาสตร์
การลบหลู่บิดเบือนประวัติศาสตร์อะไรต่างนานานะครับ
ก็คือเวลาที่คุณไปตามสถานที่ต่าง
ก็มักจะเชิญชวนปิดท้ายลง
ด้วยการให้ร่วมกันทำบุญ
แต่เป็นการบริจาคผ่านชื่อของบุคคลไม่ได้เข้าสถานที่นั้นโดยตรงนะ
เรื่องที่ว่าจะเชื่อว่าผีมีจริงหรือไม่มีจริงอะไรยังไง
อันนั้นมันเป็นเรื่องของความเชื่อส่วนบุคคล ล่าสุดนะครับทุกผู้ชม
ตินะฮะผู้สื่อข่าวของเรานะครับผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี พูดถึงเรื่องนี้นะครับ
เกี่ยวกับที่ทางช่องส่องผีเนี่ยโดยอาจารย์เรนนี่หรือว่าคุณบ๊วยเชษฐวุฒิได้ออกมาชี้แจงเบื้องต้นบ้างแล้วเนี่ยนะครับ
บอกว่าไปบริจาคตรงนั้นตรงนี้ซึ่งมันก็ไม่รู้ว่าจริงไม่จริงแบบไหนอะไรยังไง
แต่ที่เปิดรับบริจาครัวไปเนี่ยมันได้ไปหลายสิบล้านบาท
หลายต่อหลายรอบเนี่ยนะ ที่ไปขอบริจาคเขาเนี่ย
มันเป็นลักษณะของการขออนุญาตอย่างถูกต้องเกี่ยวกับเรื่องของการเรียรัยไหม
ถ้าจะเปิดรับบริจาคเข้าวัดจริงช่วยเหลือตรงนั้นตรงนี้จริง
ทำไมไม่โอนตรงไปวัดโอนตรงไปโรงพยาบาลให้เลยอะอืมอ่า
ไปเข้าบัญชีตัวเองแล้วใช้ใบอนุโมทนาบัตรเป็นชื่อตัวเองทำไม
เพราะเขาก็รู้กันว่ามันสามารถเอาไปลดหย่อนภาษีได้ตั้งหลายเท่านะครับ
แทนที่จะไปเปิดว่าเออเป็นการบริจาคร่วมกันของแฟนช่องส่องผีเนี่ยฮะ
ร่วมกันทำบุญแทบตายแต่ทำไมเอาบุญไปคนเดียวเอาไปหักภาษีคนเดียว
ว่าสัญลักษณ์คือสัญลักษณ์ของการทำความดีความเกรงกลัวต่อบาป
คนพุทธเขาก็ไม่ทำกันแบบนี้ไม่ควรอวดอุตริไม่ควรอ้างอิทธิฤทธิ
เห็นผีเห็นสางไม่ควรมีการปลุกเสก เหรียญ ที่เป็นเหรียญปีศาจเพื่อเอามาขาย
แล้วไม่ควรบิดเบือนประวัติศาสตร์จนถูกนักโบราณคดีนักประวัติศาสตร์ท้วงติงมาบ่อยครั้ง
ควีนแห่งเพจแหม่มโพดำยังออกมาบอกนะครับบอกว่าทนไม่ไหวนะฮะถึงต้องออกมาแฉ
ที่เห็นการบิดเบือนประวัติศาสตร์ศาสนาวิทยาแล้วก็หลอกลวงให้ประชาชนเนี่ยบูชาเหรียญปีศาจ
ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลที่กล่าวมาควีนบอกว่าก็อยากให้สังคมเนี่ยช่วยกันฉุกคิดด้วย
ว่าควรจะเชื่อไม่เชื่อสิ่งไหนอะไรยังไงนะครับ
ก็ไล่มาให้เลยเนี่ย ที่เหลือเนี่ยว่ากันต่อพรุ่งนี้ เชื่อว่าคงได้คุยกันอีกหลายวันนะครับ นะคะ ใช่